ถ้าพูดถึงหนังไทยที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ต้องยกให้กับ
หลักร้อยล้านแล้วเนี่ยตอนนี้ค่ะทางทีมนักแสดงนะคะ
เขายังได้เดินสายโปรโมทไปยังต่างประเทศอีกด้วยหนึ่งในนักแสดงนำอย่าง
เร็วนี้เจ้าตัวก็พร้อมที่จะไปพบปะกับแฟนหนังที่กัมพูชาอีกด้วยค่ะ
ใกล้นี้เป็นกัมพูชาค่ะ เพิ่ง confirm เป็นวันที่สองที่สามที่จะถึงนี้ค่ะ
ตื่นเต้นดีใจตลอดเลยค่ะเวลาที่แบบแฟนต่างประเทศเมนว่าเดี๋ยวจะเข้าแล้วนะของเขาวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่เงี้ยเราก็จะดีใจค่ะ
จริงเขาก็ตามมาตั้งแต่ตั้งแต่ก้านแก้วแล้วก็มีค่ะแต่นักร้องที่นู่นที่ที่มาเข้าฉากด้วยกันก็จะดูละครของไทยอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ดีใจค่ะ
ส่วนเรื่องหัวใจค่ะเจ้าตัวบอกว่าขอพักเอาไว้ก่อนถึงแม้ว่าหนุ่มๆหลายคนเนี่ยจะบอกว่าใบเฟิร์นเป็นสาวแบบสเปคที่หนุ่มไทยชอบแต่ยอมรับเรื่องรักขอนิ่งๆจะหนุ่มในหรือนอกวงการเธอบอกว่ายังไม่พร้อมค่ะ
เฟิร์นเป็นคนไม่ค่อยซับซ้อนอยู่แล้วค่ะโดยปกติแต่ว่าถ้าเกิดถามว่าสเปคผู้ชายไหมนี่น่าจะไม่ค่อยใช่ค่ะเฟิร์นเป็นคนห้าวตรงไปตรงมาออกจะโผงผางด้วยซ้ำ

แบบนี้ไม่รู้ว่าจะเก็บเงินไปทำอะไรหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม

เพื่อนใบเฟิร์นเขาบ่นออกมาปวดหัวนิดหน่อย